จริงเป็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานก็นึกว่าเรื่องมันจะจบ

ต่อหน้านักข่าวว่าถ้าชกได้ผมชกไปแล้ว
ถ้าปัญหามันติดที่ตัวผมทำให้การร่วมรัฐบาลมันติดขัด

มันร้อนขนาดนี้เลยอะค่ะคุณผู้ชมคะแต่จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
ทั้งสองท่านทั้งสองพรรคจะอยู่ด้วยกัน

การที่จะบิดโดยเอาสวมาเลือก
แต่สภาล่างซึ่งจะมีแค่ห้าร้อยคน

ท่านจับมือกันได้ประมาณสามร้อยคนเนี่ย
เราจะดึงกลไกที่เผด็จการฝังไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ย

จะดึงยังไงก็ไม่สามารถที่จะผ่านกฎหมายได้

ผมว่าทุกเรื่องอาจจะจบได้เร็วขึ้นครับ

ก็อยากจะฝากถามทั้งสองท่าน
ก็เป็นพรรคก้าวไกลตอบก่อนแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะครับ
นี่แหละค่ะจุดเริ่มต้นของประเด็นร้อนประเด็นดราม่า
คือคุณสิทธาธิวารีจากภักดิ์ไทยสร้างไทย
ไม่ได้อยู่บนเวทีในวันลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกัน
แล้วก็ถามคำถามถามคำถามในลักษณะที่ว่า
สัญญาว่าจะจับมือกันต่อไปแม้ว่าจะตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ได้ก็ตาม
หรือถ้าเป็นฝ่ายค้านก็เป็นฝ่ายค้านร่วมกัน
ซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้ในแพทย์ชนน่านจากภักดิ์เพื่อไทย
ไม่พอใจว่าทำไมถึงตั้งคำถามแบบนี้
เหมือนไม่ให้เกียรติภักดิ์เพื่อไทย
ทีนี้ค่ะ มันต่อเนื่องก็คือเมื่อวานนี้
ข่าวสดออนไลน์เชิญสามพักใหญ่
ก็มีคุณหมอชนน่านจากภักดิ์เพื่อไทยนะคะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติ
แล้วมันมีช่วงหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในแพทย์ชนน่านบอกว่า ไม่สบายใจกับข้อเสนอของคุณสิทธา
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากภักดิ์ไทยสร้างไทย
สัญญาว่าจะจับมือกันต่อไปแม้ตั้งรัฐบาลไม่ได้
หรือเป็นฝ่ายค้านก็จะเป็นฝ่ายค้านร่วมกัน
คุณหมอชนนั่นบอกว่าการมาคาดคันแบบนี้
ทั้งที่พักตัวเองก็เป็นพักร่วมรัฐบาล
มันเสียมารยาทคือใช้คำนี้เลยนะคะ
ว่าเสียมารยาทอย่างยิ่ง
คำถามเนี่ยมันทำให้สังคมพุ่งเป้าไปที่พักเพื่อไทย
ทำให้พักเพื่อไทยถูกวิพากษ์วิจารณ์

จะไปยุบรวมกับพลัง ประชา รัฐไหม หรืออะไรยังไงเราจะจับมือเป็นพรรค

พักเพื่อไทยต้องมาตอบคำถามเยอะแยะมากมาย
เหมือนกับเพื่อไทยก็ถูกพุ่งเป้ามาว่าคุณจริงใจแค่ไหน
ใช่ เนี่ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นต่อเนื่อง
เดี๋ยวลองฟังดู ใช่ค่ะ ได้ยังไงอย่างเงี้ย ก่อตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับ ผมผมเองก็ไม่ ค่ะ
ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่นักสำหรับคำถามคุณสิทธาเนี่ย เพราะคุณ เองไม่ได้เป็นสื่อ แต่เราไปคาดคั้นอะไรออกมานะฮะตัวเองก็เป็นพรรคร่วมด้วยเนี่ย ผมก็ถือว่าเป็นการเสียมารยาทอย่างยิ่งนะครับฝากคุณหญิงด้วยนะครับตราบใดที่เรายังเกาะเกี่ยวกันอยู่อย่างนี้เนี่ยมันไม่เป็นฝ่ายค้านหรอกครับ ค่ะ
ใครจะมาจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแข่งเรา
ก็จะทำเป็นตัวละครที่ดูว่าจะมีบทบาทสำคัญ

ก็ใช้เพื่อ ไทยเป็นตัวละครที่จะเล่นในเกมนี้ อืม
เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าไปหลงกลเขานะครับ
ค่ะ อย่าไปหลงกลอย่าไปเอออห่อหมกไปตามวาทกรรมเหล่านี้

เขาจัดฉากให้เราแสดงเราไปแสดงตามเขาเนี่ย

เราต้องยึดมั่นนะครับ

เราต้องเชื่อมั่นกันในตัวพวกเรากันเองด้วย

ปากเชื่อมั่นแล้วก็มืออีกข้างหนึ่ง

คุณสิทธาเขาตื่นตัวในเรื่องของการทำงาน

ถ้าเกิดว่าทางเพื่อไทยไม่สบายใจกับคำถาม
นี่ฮะพอมีข่าวตรงนี้ขึ้นมา
มีการฝากหัวหน้าพักไปถึง
บอกโอ้ไปดูแลให้หน่อยเสียมารยาทเหลือเกินเนี่ย
เมื่อ วานนี้นะฮะ คุณ สิทธานะครับเหมือนกับใกล้ความจริงมากที่สุด นะคะ
เนื้อหาใจความเนี่ย อธิบายถึงวันนั้น
คุณสิทธาบอกว่าในวันนั้นมีนักข่าวฝากคำถาม
มาก็เลยถามแทนแต่คนที่ตอบในตอนนั้นมีคุณพิธาคนเดียว
ส่วนคุณหมอชลนานเนี่ยไม่ตอบแม้จะถามย้ำไปสองครั้ง
คุณหมอชนละนานก็ไม่ตอบเช่นเดิม
จึงเข้าใจว่าหมอชลนานน่าจะอึดอัดที่จะตอบคำถามเหล่านี้
ตอนนั้นตัวเองก็เลยยุติการตั้งคำถามไปแล้ว
แต่หลังจากแถลงข่าวเสร็จไปนั่งทานข้าวกัน
พูดคุยกันชนแก้วกันอย่างชื่นมื้น
คุณหมอก็คุยด้วยตามปกติไม่ได้มีการคาดคันหรือชี้แจง
จากทั้งสองฝ่ายอะไรยังไงเกิดขึ้น
คุณสิทธาบอกว่าไม่ทราบว่าหลังจากนั้นเนี่ย
คุณหมอไปโดนใครตำหนิหรือไปรับบรีฟจากใครมา
อยู่งวงเงียออกมาพูดกับสาธารณชน
ว่าเป็นการเสียมารยาทแล้วฝากหัวหน้าพักมาอบรมตน
ในมุมมองของตนเนี่ยมองว่าเราเป็นลูกผู้ชายด้วยกันทั้งคู่
ทั้งต่อหน้าและรับหลังเราควรจะพูดคุยด้วยอารมณ์และความรู้สึก
แต่พอวันรุ่งขึ้นกลับตลปัดมาพูดถึงกันในเชิงลบผ่านสื่อมวลชนเช่นนี้
สำหรับตนแล้วคิดว่าการที่พักการเมืองออกมายืนยันชัดเจน
ถือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน
คุณสิทธาบอกว่า ผมเนี่ยไม่ได้กลัวการเสียมารยาท
มากไปกว่ากลัวการสืบทอดอำนาจของพระเด็จการ
ส่วนเรื่องการรักษามารยาทเมื่อทราบความอึดอัดของหมอชลน่าน
หลังจากนี้ตนเองคงไม่ถามอะไรอีก
ขณะเดียวกันถ้าหลังจากนี้ประชาชนอยากรู้หรือมีนักข่าวไปถาม
ก็หวังว่าท่านหัวหน้าพักเพื่อไทย
จะรักษามารยาทด้วยการตอบคำถามต่อพี่น้องประชาชนด้วย
อันนี้ค่ำเมื่อวานนะ ช่วงค่ำเมื่อวาน คือความจริงเหมือนกับแหม ค่ะ
กรณีของคุณสิทธากับคุณหมอชลนานเนี่ย
มันก็เริ่มคุกกลุ่นมาเรื่อยตั้งแต่เวทีดีเบต
ตอนขึ้นเวทีไทยรัฐอยู่ครั้งหนึ่งตอนไปภาคเหนือ
มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณจอมขวัญเนี่ย
สร้างไทยตัวแทนคือคุณสิทธาถามหัวหน้าพักเพื่อไทย
เอาให้ชัดได้ไหมเรื่องสองลุงอะไรอย่างนี้
จนวันนั้นคุณหมอชนละนานต้องบอกว่า
ถ้าเกิดมี พลังประชารัฐเข้ามาร่วมอีกเนี่ย

ผมลาออกจากหัวหน้าพักเพื่อไทยก็ได้
แต่แหมเราก็ไม่อยากจะไปเชื่อมโยงกับเวทีของเราเองเนาะ

พอมีข่าวว่าเราจะไปจับมือกับพลังประชารัฐ

ในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยผมประกาศมาหลายเวทีแล้ว
ว่าเราไม่จับมือกับพลังประชารัฐ

ไม่จับมือไม่มีดีลกับลุงป้อม

นะ

ลาออกจากหัวหน้าพลังประชาหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวเนี่ย

วันนั้นอะ ก็เลยไม่รู้ว่าคุณ ค่ะ

ล่าวถึง ก็เลยไปถามก็เลย

รัฐเกยุราพันธ์ นี่คือคุณสิท

สิบห้านาทีวันนี้คุณสิทธา
โพสต์เฟซบุ๊คเพิ่มเติมนี่นะฮะเป็น
การให้ความหมายเรื่องการลงนาม
โอยูบอกว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ย
เท่ากับเปิดตัวเป็นแฟนกัน
กัน Advanced เอ็ม โอ ยู
ท่ากับจัดงานมั่น ร่วมรัฐ

ครอบครัวซึ่งทั้งหมดนี้ก็เปรียบเสมือน

สง่างาม ซึ่งหลายคนมองว่าแปด

สุด หากคำถามของตนเองในวันแถ

มากเกินไปจนทำให้ไม่ส
บายใจผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย

บอกว่าคนรักกันเป็นแฟนกันแล้วคิด
เกินเลยไปก็ต้องถอยหลังผิด
ไปก็ต้องขอโทษต่อไปนี้ไม่

หมอชนน่านบอกว่า

หมอชนน่านรู้สึกไม่สบายใจเช่น

โมงทำไมมาพูดเอาอีกวันหนึ่ง

เอาจริงแล้วเนี่ยคุณสิทธาควรจะ
มาตอบคำถามสื่อมวลชนบน
แถลงข่าวนะไม่ใช่ไปทำหน้าที่สื่อ

ของคุณสิทธาหรือเปล่า ส่วนที่ใน
รายการออนไลน์เนี่ยที่ต้องตำหนิ

เป็นคนที่อยู่ใน
วงจัดทำร่าง เอ็ม โอ ยู ด้วย
กัน คุณหมอชนน่านบอกว่าไม่ส

ไปพูดลับหลัง

กินอยู่ด้วยกันแล้วก็ไปใส่
ร้ายหมอชนนั่นอีกว่าเอ่อ

ลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวเนี่ย
เพราะคุณหญิงสุดารัฐขอโทษไปแล้วก็ถือว่าจบแล้ว

ถ้าเขาไม่เห็นความสำคัญ

ว่าพักเก้าไกลจะไปดำเนินการอย่างไร
ทีนี้แต่พักเพื่อไทยก็อยากจะผลักดันให้การจัดตั้งรัฐบาลมาสำเร็จนะ

มันมาเป็นปัญหาหรือมันมาเป็นประเด็น

ถ้าเขาสำนึกได้และขอโทษก็จบ

ถ้าเขาสำนึกได้เขาขอโทษผมก็จบ
ที่คุณสิทธาโพสต์ขอโทษก็ไม่ติดใจอะไรแล้ว
ก็ต้องสำนึกบ้างนะเพราะมันไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว
อ่านเจตนาออกนะว่าต้องการอะไร
แต่ก็ไม่รู้วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของคุณสิทธา
แต่ยอมรับว่ามีอารมณ์จริง

ควบคุมอารมณ์แล้วลงมาจากโต๊ะแถลง

ถ้าคุณหญิงสุดารัฐขอโทษผมจบเลยทุกอย่างจบ
แต่แหมคุณสิทธาทำไมต้องโพสต์ขยายความอย่างนั้นอย่างนี้
เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณหมอชนน่านนะคะ
คุณเป็นคนในอะ
ผมคำว่าเสียมารยาทคือคุณคนในแต่คุณออกจะทำหน้าที่เป็นคนนอก
ก็สำนึกบ้างนะว่าเราทำอะไรไปบนพื้นฐานอะไร
คือมันไม่ใช่เกิดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวไง
เราก็เลยอ่านเจตนาเขาออกว่าเขาต้องการอะไร
แล้วไปกล่าวหาว่าโดนกดดันโดนบรีฟเนี่ยนะครับ
ยิ่งผมยิ่งโกรธใหญ่เลยมันหมายถึงว่า ดูหมิ่นแล้วก็ด้อยค่า ตัวผมเองและพรรคผมด้วย
ขอให้เขามีคำกล่าวต่อสาธารณะว่าในสิ่งที่เขาทำนะเขาสำนึกแล้วเขาทำผิด

คุณอย่าให้เรื่องอะไรเล็กน้อยมาบรรทอน

ถ้าคุณเห็นหกเสียงมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงผมก็ยอม

เพราะนักข่าวเห็นสีหน้าและแววตาของคุณหมอชนน่าน
ว่าน่าเครียดน่าไม่พอใจเลย
ปกติแกก็ไม่ได้มีสีหน้าอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ
นักข่าวก็เลยถาม ว่า แหมไม่พอใจ คุณสิทธาขนาดนั้นเลยเหรอ

คุณหมอชนน่านก็พูดอย่างมีอารมณ์
ก่อนจะเดินแยกออกจากวงสัมภาษณ์
นัก ข่าวจับใจความได้ ว่า ผม เดือด ผมมี อารมณ์ พรรคผมด้วย ขอให้เขามี คำกล่าวต่อ สาธารณะว่าในสิ่งที่เขาทำและเขาสำนึกว่าเขาทำผิด
ถ้าชกได้ ผมชกไปแล้ว
เนี่ยมันเลยเป็นประเด็นไฮไลท์วันนี้เลยค่ะ
ชกได้ผมชกได้

เนี่ยถ้าชกได้ชกไปแล้วอะ

ทุกผู้ชมครับวันนี้เราเจอนาวากาตรีสิทธาธิวารี
แกนนำพรรคไทยสร้างไทยนะฮะ
คุณบอมอภิวัตรเลยได้สอบถามว่า
เรื่องราวต่างเนี่ยมันยังไงกัน
ซึ่งทางคุณสิทธาก็ยังคงย้ำยืนยันนะครับว่า
สิ่งที่ทำลงไปไม่ได้อยากจะแซะ
ไม่ได้ยุแย้งให้พักใดพักหนึ่งมีปัญหา
แต่กลัวจะเสียเวลาเพราะการแถลงข่าวยืดเยอะมากแล้ว
ก็เลยถามไปแค่สองพักใหญ่คือก้าวไกลกับเพื่อไทย
เจตนาที่ถามไม่ได้คิดว่าจะมีใครปล่อยมือกันอยู่แล้ว
แค่อยากแสดงให้เห็นถึงความเหนียวแน่นเป็นการยืนยัน
และส่งสัญญาณไปถึงสวหรือคนที่คอยกำกับดูแลสว
ให้เห็นว่าพวกเราจับมือกันแน่นอย่าใช้วิธีอื่นใดเลย
แต่ถ้ามองว่าการตั้งคำถามวันนั้นเป็นการเสียมารยาทหรือว่าก้าวล่วง
คุณสิทธาบอกก็พร้อมขอโทษ ส่วนตัวยังยืนยันคำเดิมว่า
อยากให้เพื่อไทยกับก้าวไกลจับมือกันตั้งรัฐบาล
เพราะมันคือรัฐบาลในฝันของประชาชน
แต่ถ้ามองว่าพักไทยสร้างไทยทำให้ไม่พอใจ
จะไม่ให้ร่วมรัฐบาลด้วยหรือให้เป็นฝ่ายค้านก็ยินดี
และยังยืนยันว่าจะโหวตให้กับทั้งสองพรรคการเมืองเป็นรัฐบาลเช่นเดิม
หรือถ้าอยากให้ไทยสร้างไทยร่วมรัฐบาล
แต่ไม่เอาตัวของคุณสิทธาเนี่ย
คุณสิทธาบอกผมก็ยินดีลาออกจากภักดิ์ไทยสร้างไทย
เพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้
ทั้งหมดนี้เนี่ยขอย้ำว่าไม่ได้กังวลว่าจะจับมือกันอย่างไร
ขอให้จับมือกันก็แล้วกัน ต้องการส่งสัญญาณไปทางนู้นไม่ได้ส่งสัญญาณถึงเพื่อไทยเลย แล้วคุณหมอชลน่านไม่ได้โกรธผมนะครับวันแรกท่านไม่ได้โกรธผมจริงๆก็คือก็คือไปคุยกันก็ยังคุยปกติดีอะไรดีใช่ในเมื่อมันจะกลายเป็นการเอาชนะค้าคาน
แล้วผมก็จะถอยแล้วจริงผมบอกตรงเลยว่าผมอยากให้สองพักเนี่ยร่วมกัน
เพราะมันเป็นรัฐบาลในฝันที่ประชาชนต้องการ
แต่ถ้าผมทำอะไรที่ไม่พอใจ
จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ไทยสร้างไทยไม่ต้องร่วม

ถ้ามองว่าแบบจะเอาไทยสร้างไทยไปร่วม

แต่ขอให้มันเดินหน้าได้แค่นั้นเอง
ทีนี้มันมีประเด็นที่คุณหมอชนน่านเนี่ยได้
พูดถึงคุณสิทธาเอาไว้

ก็เพื่อเอาคอนเทนต์ลงติ๊กต๊อกหรือเปล่า
ตรงนี้นะฮะคุณสิทธาบอกไม่ได้โกรธนะฮะ
ก็พูดตามหลักการและธรรมเนียมปฏิบัติ

แล้วก็ได้เป็นนายกด้วยได้จัดตั้งรัฐบาลด้วย

ซึ่งก็ต้องแล้วแต่ว่า พักก้าวไกลกับเพื่อไทยจะไปคุยและตกลงกันอย่างไร
ล่าสุดช่วงบ่ายนะฮะสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
นาวากาศตรีสิทธาโพสต์อีกนะ คราวนี้เป็นโพสต์เนื้อเพลงสั้น
สั้น แต่เป็นเนื้อเพลงของคุณธเนศวรากุลนุเคราะห์นะฮะ
เพลงอีกหน่อยเธอคงเข้าใจ
มีโพสต์ของคุณสิทธาไหม
โพสต์เอาไว้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที

นะฮะ อ่า อีกอันหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่อันนี้ค่ะที่เป็นเนื้อเพลง
ไม่เป็นไร นี่นี่อันนี้นะฮะ นี่ค่ะ
แต่จะแยกเขาจะแยกเป็นอีกโพสต์หนึ่งเลยก็เป็นเป็นท่อนหนึ่งของเพลงอะ
ใช่ค่ะแต่มันก็เป็นเป็นข้อความที่มีความหมายเหมือนกันเนอะ
ถ้าอ่านแบบพยายามที่จะลงลึกไปว่าเอ๊ะพยายามจะสื่ออะไร
ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ด้วยความที่เอาจริงพอ
พอคุณหมอชนน่านพูดคุยหรือให้สัมภาษณ์ปุ๊บ
คุณสิทธาก็จะโพสต์ปั๊บอะไรอย่างนี้เนาะ ครับ
คุณหมอชนนั่นให้สัมภาษณ์คุณสิทธาก็โพสต์
คุณสิทธาก็โพสต์หลายโพสต์จริงมันก็เลยทำให้เรื่องมันยังไม่จบอะนะคะ
แต่ก็สงสัยว่ามันควรจะจบได้แล้วละมั้ง
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยค่ะเมื่อช่วงหกโมงเย็น

ว่าเรายินดียกมือสนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลได้จับมือจัดตั้งรัฐบาล
ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาล
หากต้องการเสียงของไทยสร้างไทยเข้าร่วมรัฐบาล

ผมยินดีลาออกจากพักทันที
ยืนยันว่าเราไม่ใช่เงื่อนไขที่จะทำให้ประชาธิปไตยต้องหยุดชะงักครับ
นี่นะคะ อะทีนี้

เพราะว่าทีมข่าวของเราไปดูว่าตอนนี้ค่ะ

ระหว่างคุณหมอชนน่านกับคุณสิทธา

เพราะว่าอย่างที่มิ้วบอกว่ามันร้อนจริง
หวังว่าจะจบนะคะ เพราะว่าก็เป็นว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันนะคะ